ไปดูความคืบหน้าคดีหนุ่มอาชีวะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา
เกือบสองสัปดาห์ก่อนจะพบกลายเป็นศพ
อยู่ในไร่ยูคาลิปตัสที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ล่าสุดมีการตรวจสอบพบกล้องวงจรปิด
ที่เป็นการเห็นผู้ตายครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไป
กล้องวงจรปิดปั๊มพีทีบนถนนสามศูนย์สี่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราบันทึกภาพนายหัสดินชัยเพ็งจันทร์หรือดีนสวมเสื้อโลโก้ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งและสวมหมวกกันน็อกขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มช่วงเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีของคืนวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาโดยดีนมีการใช้โทรศัพท์มือถือตามคำให้การ
ของเพื่อนคนหนึ่งอ้างว่าโทรถามว่ารถที่ยืมมาเติมน้ำมันอะไรก่อนหายตัวไปในช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที ในคลิปดีนสวมเสื้อแขนยาวตัวเดียวกันกับที่พบเป็นศพโดยภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ถูกบันทึกไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ดีนจะหายตัวออกไปจากบ้านนานร่วมสองสัปดาห์กระทั่งสิบหกมีนาคมไปพบเป็นศพ
ถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าป่ายูคาลิปตัสในเขตอำเภอสนามชัยจังหวัดฉะเชิงเทราชนวนเหตุปมสังหารดีนครั้งนี้ยังคงทำให้นายคำพันธ์ชัยเพ็งจันทร์พ่อของดีนยอมรับหลังเดินทางไปรับศพลูกชายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่ายังสงสัยเพื่อนของลูกชายที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายก่อนที่ลูกชายจะหายตัวไปจนไปพบเป็นศพคืนวันเกิดเหตุเพื่อนคนดังกล่าวได้ให้ลูกชายใส่เสื้อผ้าของเขาเป็นเสื้อ
โก้ร้านพิซซ่าและยังผิดวิสัยลูกชายที่ปกติไม่ชอบสวมหมวกกันน็อกขณะขี่รถจักรยานยนต์ประกอบกับ
เพื่อนคนนี้มีพิรุธเพราะหลังลูกชายหายตัวไปได้ไปสอบถามพูดคุยแต่เจ้าตัวไม่ยอมสบตา วันนั้นที่รู้ว่าอินหายไปเนี่ยผมไปคุยกับเขา คือเขาไม่มองหน้าไม่สบตา คือก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเขาพูดแต่เขาไม่มองหน้าพ่อ เขาบอกว่าไม่รู้พ่อแต่ว่า ไอ้ผมน่ะให้รถจักรยานยนต์แล้วก็ให้เสื้อให้หมวก
แล้วก็ให้เขายืมตังค์ร้อยหนึ่ง แล้วผมก็ให้รถเข้าไปที่ว่าให้รถเข้าไปเพราะว่าเขาว่ารถเสียงรถดินเสียงดังใช่ไหม เขาว่ารถดินเสียงดัง
ผมกลัวตำรวจจับเขาเขาว่าอย่างนั้น
แล้วพอเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนผมก็ออกไปส่งเขา
ที่ทางแยกที่ไฟแดง
แล้ว ก็แยกกันเขาว่าอย่างนั้น
ด้านพลตำรวจตรีทัชชัยปีตานีละบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
พร้อมชุดสืบสวนเร่งประชุมติดตามคลี่คลายคดี
ลงพื้นที่จุดพบศพเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยยืนยันว่าตำรวจทำงานเต็มที่
เมืองต้นปมสังหารยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งปัญหาส่วนตัวชู้สาวและยาเสพติด
พร้อมเชื่อว่าคนก่อเหตุต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
ตอนนี้เรา กำลังดูอยู่ว่า
ผู้ตายได้เสียชีวิตก่อนมาถึงที่เกิดเหตุ
หรือว่ามาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นะครับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้มีความสำคัญ ว่าผู้ตายเนี่ย
ได้มา ด้วยยานพาหนะใด แล้วมีใครพามาบ้าง นะครับ
ตรงนี้ ผมก็จะนำไปประกอบในการ
พิจารณาในการ ติดตามคนร้ายนะครับ
ต้องมีมากกว่าหนึ่งคนครับ ต้องมีจำนวนหลายคน
พยานทั้งหมดนะครับที่ปรากฏตามคำให้การ

พบข้อสงสัยหรือพิรุธอะไรจากการสอบปากคำ
ก็ให้การเป็นประโยชน์ครับให้การเป็นประโยชน์กับทางคดีครับ
อีกหนึ่งเบาะแสสำคัญก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสงสัยถึงชายที่อ้างตัวเป็นชุดสืบส่วนกลาง
มีตัวอักษรออ่างนำหน้าชื่อเคยเป็นคนสนิทของอดีตราชการนอกรีด
ที่คาดว่าอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุที่ผู้ตายเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ล่าสุดตำรวจเข้าคุมตัวชายคนดังกล่าวพร้อมผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน
นำตัวสอบปากคำและเก็บดีเอนเอของทั้งสองคนแล้ว
หลังจากนี้ต้องรอผลชนสูตรศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชี้ชัดถึงสาเหตุการเสียชีวิตก่อนขยายผลหาจุดเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ก่อเหตุและผู้ตาย
เพื่อดำเนินการออกหมายจับทันที
ระวีการแก้ววิจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน